คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร
นักร้องนักแสดงยุคเก้าศูนย์มีข่าวกันบ่อย

ข่าวรักเลิกก็มีมาเหมือนกัน

เพจดังฉลับไปฉลับมา
ในคอมเมนต์อาจจะโยงไปหลายคนเดา

นักร้องยุคเก้าศูนย์พี่นุ๊กสุธิดา
ยอมรับผ่านบันเทิงไทยรัฐมาเลยว่า

พวกข่าวลือแบบนี้นักร้องยุคเก้าสิบ
เตียงหงเตียงหักอะไรแบบนี้คุณผู้ชม

คนรอบตัวนี่นะยกหูกริ้งกริ้ง
นุ๊กยังไงเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่า

เข้ามาถามหลังไมค์นะว่าใช่บ้านนุ๊กหรือเปล่า

คอมใบ้ไปทางนี้ทีทางนั้นที
ดีทงดีเทลบอกว่าเป็นบ้านนักร้องลูกสาม

คนก็เลยต้องแก้ข่าวกันยกใหญ่เลย

ที่ผ่านประสบการณ์การใช้ชีวิตคู่

เอาไว้แบบนี้บอกว่าชีวิตคู่
เป็นสิ่งที่ไม่สามารถคาดเดาได้
รู้แค่เพียงว่าทำทุกวันให้ดีที่สุด

ขาเตียงบ้านพี่แข็งแรงดีจ้า ก็มีค่ะเพราะลูกสามทุกคนก็แบบลูกสามใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแรกๆเราโดนเหมือนกันโดนถามเหมือนกันตอนแรกว่าจะรีวิวสามีซะหน่อยลง ไอ จี เลยไม่ได้รีวิวเลยแบบว่ากลัวจะแบบ เอ้ยไปเกาะกระแสหรืออะไรอย่างนี้ค่ะก็รอให้มันเบาๆลงไปก่อนในเรื่องความรักนุกว่ามันมันมันก็ไม่แน่นอนหรอกไม่ไม่ไม่ใช่แค่คู่ไหนคือทุกคู่แหละแม้แต่คู่เราเองอะคือนุกว่ามันมัน
มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยมันไม่จากเป็นจากตายมัน

ก็ยังแข็งแรงอยู่ค่ะยังแข็งแรงอยู่ค่ะ

เราก็เอาแค่นะวันนี้กับช่วงนี้

อ่าเตียงบ้านพี่ยังแข็งแรงดีนะคะ

โอ้โหลูกกันสนั่นหวั่นไหวเลยพี่นุ๊กปทัฐาเนี่ย เธอร้องได้ไหมอะ